ทีนี้หนึ่งความหวังคุณผู้ชมในที่สุดวันนี้
วัคซีนไฟเซอร์จากสหรัฐอเมริกาที่เขาบริจาคให้บ้านเราหนึ่งล้านห้าแสนโดส

รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขไปรับด้วยตัวเองเลยนะคะ

นายอนุทินชันวิรากูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ไปรับมอบที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ
ทางอุปทูตรักษาราชการแทนเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยก็บอกว่า
วัคซีนที่สหรัฐบริจาคให้ไทยเนี่ยคือให้เปล่าเลยนะ
ไม่ได้มีเงื่อนไขกำกับไม่ได้มีข้อกำหนดอะไรใดเลย
เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่มีใครปลอดภัยหรอกจนกว่าทุกคนจะสามารถได้รับวัคซีน
แล้วก็สามารถลดการแพร่กระจายของโรคได้จริง
แล้วก็ยินดีถ้าที่ได้ยินว่ารัฐบาลไทยเนี่ยให้คำมั่นสัญญา หนักแน่นนะคะ
ว่าจะมีการจัดสรรวัคซีนที่บริจาคให้ให้กับกลุ่มเสี่ยงจริง
ส่วนอีกหนึ่งล้านโดสที่จะบริจาคให้ตามมาตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะเป็นของบริษัทไหนนะคะ
วัคซีนของเรานั้น ให้เปล่าโดยไม่มีเงื่อนไข โดยมีวัตถุประสงค์หนึ่งเดียวเท่านั้น นักว่า ไม่มีใคร
ที่ทำงานเพื่อควบคุมการระบาด
สหรัฐเป็นหุ้นส่วนด้านสาธารณสุขของไทยมากกว่า หกสิบ ปี
สหรัฐอเมริกาภูมิใจที่ได้ช่วยไทยต่อสู้โรคระบาด
ซึ่งทางพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีแล้วก็นายอนุทินเอง
ก็ขอบคุณรัฐบาลของอเมริกาด้วยนะคะ
ที่มีสัมพันธ์อันดีกับไทยมาตลอดแล้วก็ช่วยเหลือไทยในด้านนี้นะคะ
โดยนายกย้ำชัดเจนว่า
ไฟเซอร์ที่ได้มาจะต้องฉีดให้บุคลากรการแพทย์ทางการแพทย์ด่านหน้า
ส่วนนายอนุทินเองนะคะก็บอกว่าจะมีการจัดสรรให้เนี่ยห้ากลุ่ม
กลุ่มแรกก็คือวัคซีนเข็มสามกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้กับบุคลากรทางการแพทย์ เจ็ดแสน โดส
กลุ่มที่สองภาวะเสี่ยงสัญชาติไทยก็คือผู้สูงอายุหรือว่าเจ็ดกลุ่มโรค
แล้วก็เด็กอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปด้วยนี่เป็นครั้งแรกนะคะที่เด็กจะได้ฉีดวัคซีน
รวมถึงหญิงตั้งคันอีกประมาณหกแสนกว่าโดส
กลุ่มสามเป็นชาวต่างชาติในไทยที่เป็นกลุ่มเสี่ยง
ตรงนี้จะได้ไปประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น โดส
กลุ่มสี่ก็สำหรับการวิจัย ห้าพัน โดส
และสุดท้ายเป็นการสำรองส่วนกลางสำหรับตอบโต้การระบาดของเชื้อกลายพันธุ์

ครับทีนี้วัคซีนที่ได้มาเขาบอกว่ามันเป็นแบบเข้มข้นมาก
ก็จะต้องมีการผสมน้ำเกลือก่อนในการที่จะฉีดเข้าร่างกายนะคะ

ก็เดี๋ยวรอเรื่องของแผนบริหารจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์กันต่อไป